คุณผู้ชมครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่า
ร่างกายของคนเรานั้นเป็นสมบัติอันล้ำค่านะครับ
แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าแตน
ต้องดูแลทั้งหกชีวิตด้วยสมบัติที่กำลังซุดโทรมลงไปทุกวันทุกวัน
แต่เขาก็ต้องทำเพื่อปากท้องของคนที่อยู่ในครอบครัวของเขานะครับ
มาเอาใจช่วยผู้หญิงที่ชื่อว่าแตนกันนะครับว่า
เขาจะสามารถผ่านวิกฤตด้วยการตอบคำถามครบทั้งสี่ข้อหรือไม่
เพราะถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
พร้อมที่จะฟังเฉลยกันหรือยังครับ

ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเฉลยพร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยคำถามจากเรื่องวันเด็กเป็นข้อแรกครับ
คำถามในข้อนี้นะครับน้องกิ่งและน้องก้อยเป็นผู้ที่ตอบ

คำถามมีอยู่ว่า ข้อใดคือคำขวัญวันเด็กปี สอง

น้องกิ่งและน้องก้อยได้เลือกตอบ
ตัวเลือกที่สองนั่นก็คือ

รู้เท่าทันสร้างสรรค์เทคโนโลยี

ข้อได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ หนึ่งพัน บาทครับ
ผมขออนุญาต เลือก เฉลยคำตอบในเรื่องบ้านครับ
คำถามในข้อนี้ถามว่า
ประตูบ้านที่พักอาศัยอยู่ปัจจุบัน

หนึ่งค่ะ น้องแพนเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งคือสีน้ำเงิน

ถูก

ถูก ถูก ถูก

เก่งมาก
ได้รับทุนไปต่อชีวิตถึง หนึ่งหมื่น บาท
ท
เป็นไงใจชื้นขึ้นมาไหม ชื้นขึ้นมาบ้างค่ะ

ผมจะเลือกเฉลยคำถามจากเรื่องเพลงชาติครับ
เพลงชาติไทยมีคำว่าไทยที่สะกดด้วย สระไอไม้มลายทอทหารและยอยักษ์ กี่คำ

คุณยายเลือกตอบมานะครับในตัวเลือกที่สี่นั่นก็คือ แปดคำนะครับ
คำตอบข้อนี้ จะถูกหรือไม่ถูกครับ

คุณยายภาวนาไว้นะครับถูกหรือไม่ถูกถูกหรือไม่ถูก
ผิดนะครับ
อื
คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือ

เรามาลุ้นเงินแสนกันต่อดีกว่าครับ

จะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นเหลืออีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นที่ผมจะเฉลยตอนนี้นะครับ

ข้อเกี่ยวกับเรื่อง น้องน้อยครับ
และคำถามในเรื่องนี้มีอยู่ว่า
น้องน้อย หนัก กี่กิโลกรัม

พี่แตนนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สองนั่นก็คือ

เครื่องชั่งนี้นะครับเป็นเครื่องชั่งดิจิทัลนะครับ

ถ้าเกิดว่ามากกว่าจุดห้านะครับเราก็จะปัดขึ้นไปเลยนะครับ
แต่ถ้าน้อยกว่าจุดห้าเราจะปัดลงทันทีเลยนะครับ

จะห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมเหมือนที่คุณแม่เลือกเอาไว้หรือเปล่านะครับ
เชิญน้องน้อยครับค่อยๆก้าวทีละข้างลูกค่อยๆก้าวทีละข้างนะลูกนะ
ข้างนี้เหยียบตรงนี้ลูก อ่าข้างนี้เหยียบตรงนี้ เหยียบเข้าไปลึกๆลูกเอาใหม่
ขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว ห้าสิบสอง

เงินรางวัลของครอบครัวพี่แตนในวันนี้นะครับ
ได้รับเงินไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาทครับ
แตนมีอะไรอยากจะพูดฝากกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไหมครับ
ฝากบอกทุกคนที่ดูรายการนี้

ขอบคุณครอบครัวพี่แตนมากนะครับ

ขอบคุณน้องทุกคนด้วยนะลูกนะ
ถ้าคุณผู้ชมต้องการต่อชีวิต
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่รายการเกมต่อชีวิต

หรือเห็นว่าเพื่อนบ้านคนหนึ่งคนใด
กำลังมีชีวิตที่เผชิญกับวิกฤตอันหนักหน่วง
ช่วยเป็นกระบอกเสียงบอกกับเขาด้วยนะครับว่า
ยังมีรายการเกมต่อชีวิตรอพวกเขาอยู่นะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ต่อลมหายใจให้กับครอบครัวของคุณนะครับ
พบกับผมและเกมต่อชีวิตกับคำถามเพียงสี่ข้อได้ใหม่
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับเกมต่อชีวิตสวัสดีครับ
ขอบคุณ รายการเกมต่อชีวิตนะคะที่ให้โอกาสครอบครัว พี่แตนมาได้ ยืนตรงจุดนี้
ได้สู้ตรงจุดนี้ สำหรับเงินหนึ่งหมื่นบาท ที่ได้รับ มานี้
พี่แตนอยากรักษาตัวแล้วเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ ให้ยายได้ดูแลเด็กๆแทนพี่แตน
และจะใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดค่ะ หนูจะช่วยแม่ดูแลยายแล้วก็พี่ๆค่ะ
หนูจะช่วยแม่รูแลยายและก็พี่